มีเรื่องจะมาเตือนกันนะครับเพราะว่ามีคนถูกหลอกเยอะนะครับ
เพื่อท่านจะเจอกรณีลักษณะแบบนี้อีกจะได้ไม่หลงเชื่อ
แล้วคนที่ไปหลอกชาวบ้านเขาเนี่ยเป็นพยาบาล
ฉวยโอกาสในการไปหลอกหญิงสาวที่เขาเพิ่งมาคลอดลูก
ต้องกินนมแม่หรือว่าต้องซื้อนมผง

สุดท้ายแล้วหลอกเขาลงทุนซื้อนมผงมาขาย

ตัวผู้เสียหายก็บอกว่าก็คนที่มาชวนเป็นถึงพยาบาล

เป็นโรงพยาบาลของโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งนะครับ

ท่านนี้เนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักษพเมืองจี้จังหวัดลำพูนนะครับ
อีกหลายคนก็ไปแจ้งอีกหลายโรงพักนะครับ
เอาผิดกับพยาบาลสาวโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดลำพูนนะฮะ
โดยบอกว่า พยาบาลที่ไปหลอกลวงเขาคนนี้เนี่ย ชื่อ ชื่อย่อเนี่ยคือกอไก่นะเอาเป็นว่าเราเรียก

เป็นชื่อสมมุตินะครับ ผู้เสียหายรายนี้นะครับบอกว่าถูกพยาบาลคนนี้หลอกให้ร่วมลงทุนขายนมผงหลายยี่ห้อ ตั้งแต่ปี หกสิบ จนถึงล่าสุดเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา

อย่างน้อยก็ห้าหมื่นบาทไปถึงล้านบาทเศษก็มี
เรื่องต้นณขณะนี้มีผู้เสียหาย ยี่สิบสาม คน รวมกันเป็นเงินกว่า สิบ ล้านบาท
อย่างกรณีคนนี้หญิงสาวคนนี้หนึ่งในผู้เสียหาย
เล่าถึงพฤติกรรมของพยาบาลก้อยเนี่ยบอกว่า
พยาบาลคนนี้เป็นผู้หญิงหน้าตาดีเป็นพยาบาลวิชาชีพ
เป็นข้าราชการอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐนะ ก็จะทำทีเข้าไปตีสนิทกับแม่
เพิ่งไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลพูดจาดีทำตัวสนิทสนมอัธยาศัยดี
แล้วหลังจากคลอดลูกกลับไปที่บ้านแล้วนะผู้เสียหายรายนี้นะบอกว่า
พยาบาลคนนี้ก็ตามมาดูแลมาแนะนำวิธีดูแลลูก
คลอดใหม่ต้องดูแลแบบไหนมีกระเช้าของขวัญมาให้ถึงบ้านตลอด
ก่อนที่จะโน้มน้าวบอกว่าเอาไหนลูกก็กินนมแม่ไม่พอต้องกินนมผง
ต้องซื้อนมผงอยู่แล้วเอาอย่างนี้ไหมมาร่วมลงทุนเพื่อหารายได้
โดยไม่ต้องทำงานไหมมาลงทุนขายนมผงเด็กด้วยกัน
มันมีอยู่หลายยี่ห้อลักษณะการขายก็คือแบบไม่ต้องไปเอานมมาขายเอง
แค่ลงทุนครั้งแรกจำนวนเขาเรียกเป็นโปรนะ
โปรก็ห้าหมื่นบาทเดี๋ยวจะมีกำไรกลับมาแปดพันห้าร้อยบาท
คุณแม่ลูกอ่อนคนนี้ก็หลงเชื่อเพราะเห็นว่าคนที่มาชักชวนให้ลงทุนขายนมผงเนี่ย
เป็นพยาบาลเป็นข้าราชการดูน่าเชื่อถือ ก็มีการทำสัญญากันด้วยนะ
จ่ายเงินไปงวดแรกห้าหมื่นบาทผ่านไปไม่กี่วันได้เงินคืนเลยครับ
ได้เงินคืนเลยเป็นเงินต้นบวกกับกำไรแปดพันห้าร้อยบาท
ก็เขาก็ชวนลงทุนอีกบอกว่าให้เพิ่มเงินอีกลงกันอีกนะครับ
มีการจ่ายค่าตอบแทนมาแต่พักหลังเนี่ยชักมาบ้างไม่มาบ้างแล้ว
เงินต้นทั้งกำไรอะไรพวกนี้นะครับไม่ตกลงไม่จ่ายตามที่ตกลงกัน
บางรายก็ จ่ายมาแล้วก็ชวนเขาลงทุนเพิ่มวนเวียนวนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ
เฉพาะแม่ลูกอ่อนคนนี้นะที่เปิดเผยกับเราเนี่ย ลงทุนจากห้าหมื่นบาท
ขยับไปเรื่อยจนหลักแสนแล้วไปจบเงินลงทุนทั้งหมด
ที่ลงทุนกับพยาบาลคนนี้เนี่ยเป็นเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท
ได้คืนมาไม่เท่าไหร่เอาเป็นว่าเสียหายเนี่ยเยอะ
รวมกับผู้เสียหายที่เจอเจอกันรวมตัวกันแล้วเนี่ยยี่สิบสามคนสิบกว่าล้าน
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
เขาบอกว่าทางบริษัทนมมีปัญหาค่ะ
ก็เลยเราก็ไม่ได้ติดตามอะไร
ก็เห็นว่าเออเขาก็น่าจะเอามาให้เราเขาบอกก็จะไป

แล้วสุดท้ายเป็นไงบ้างครับ
ก็สุดท้ายก็ติดต่อกันเรื่อยมา
ก็มีการคุยกันติดต่อกัน
ก็เขาก็ชดใช้เป็นดอกเบี้ยให้บ้างค่ะ
จากที่เราไปกู้หนี้ยืมสินมาทำร่วมกับเขาเขาก็รับผิดชอบตรงดอกเบี้ยตรงนี้
เราก็ไม่คิดว่าเออจะมีคนอื่นร่วมด้วยจนสุดท้ายแล้วเราเพิ่งจะมาทราบ
เมื่อมีผู้เสียหายมาหลายท่านนะคะติดต่อไปทางโรงพยาบาล
แล้วก็มีการติดต่อกันเอง ก็ได้รวบรวมผู้เสียหายหลายๆคนมาค่ะ
ก็กลายเป็นว่าเขาไม่ได้ไม่ได้มีเราแค่คนเดียวอย่างนี้
ผู้เสียหายอีกคนนึงนะครับคนนี้เนี่ยบอกว่า
เธอไปแจ้งความไว้ที่สพนิคมอุตสาหกรรมลำพูน
ถูกพยาบาลก้อยหลอกให้ลงทุนขายนมผงเช่นกันตั้งแต่ช่วงสิงหาคมที่ผ่านมา
ออกอุบายให้เอาโฉนดที่ดินไปจำนองให้ไปกู้เงินมาจากธนาคารเอามาลงทุนด้วยบอกว่าจะรับผิดชอบเรื่องของดอกเบี้ยให้และจะให้เงินปันผลจากเงินที่กู้มาด้วย
ตอนนั้นก็เชื่อใจเพราะว่าพยาบาลคนนี้เนี่ยโอ้โหมาทำให้ทุกอย่างนะครับมาดูแลทุกอย่าง
กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องมีหนี้กว่าหกแสนบาทแทบสิ้นเนื้อประดาตัว
ไม่มีเงินจ่ายค่าดอกเบี้ยที่ไปกู้มาเนี่ยสองเดือนแล้ว
พยายามติดต่อสอบถามเรื่องเงินก็ถูกบ่ายเบี่ยงผลัดไปเรื่อย
อ้างว่าเดี๋ยวถ้ากู้เงินได้เดี๋ยวจะเอามาคืน
มีปัญหากับทางบริษัทที่ยังไม่จ่ายเงินมาเหมือนกับรายอื่นเลย
ล่าสุดนะครับเราสอบถามไปยังนายแพทย์วิทยาพลศรีดานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูนนะครับ
บอกว่าจากเรื่องที่รวบรวมได้จากผู้เสียหายทั้งหลาย
ที่ไปแจ้งความในสพต่างในพื้นที่จังหวัดลำพูน
ร้องเรียนไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดลำพูน
ทางหน่วยงานจะเร่งดำเนินการเสนอเรื่องให้ผู้ราชการจังหวัด
ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนวินัยพยาบาลคนนี้

แต่หลังจากเกิดเรื่องปรากฏว่า
พยาบาลคนนี้ขอลาพักร้อน
และท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูนบอกว่า

สงสัยเผลอเดี๋ยวจะยื่นส่งหนังสือลาออกตามมาตอนหลัง
อาจจะลายาวหนีเลย
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครสามารถติดต่อได้แล้วนะ
แล้วทีนี้นักข่าวที่ลำพูนเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
บอกว่าพยาบาลคนนี้เนี่ย ได้โทรศัพท์มาหาผู้สื่อข่าวที่จังหวัดลำพูนนะ
บอกว่าเพราะว่าผู้สื่อข่าวพยายามโทรหาแล้วไม่ยอมรับสายไง
แต่มีการโทรกลับมาครั้งหนึ่งเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ห่มร้องไห้บอกว่าตัวเองเนี่ยคงไม่มาแล้วนะ
สื่อไม่น่าทำร้ายตัวเองแบบนี้เลย
พอเป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ยอนาคตดับวูบเลย
แต่ก็อยากขอร้องว่าอย่าเอาโรงพยาบาลเข้ามาเกี่ยวข้อง

เธอทำเรื่องนี้คนเดียวอะไรแบบนี้
ก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายมากกว่านี้แล้วก็พูดแค่นี้
แต่จากการตรวจสอบเหมือนกับว่ามีพฤติกรรมแบบนี้มานานแล้วไง ใช่
ปีกว่าแล้วก็เคยหลอกพยาบาลด้วยกันก็เคย
รวมแล้วเนี่ยกว่าสามสิบคดีนะคาดว่าที่เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้
หลอกให้มาร่วมหุ้นลงทุนลักษณะแบบเป็นการหลอกลวง

หลอกเอาเงินคนอื่นมาว่าให้ไปลงทุนแล้วก็เอาเงิน
ของคนอื่นอีกคนนึงเอามาทำเป็นปันผลให้
แต่มันก็คือเงินของคนอื่นก็วนอยู่อย่างนี้
ถึงเวลารวมได้ก้อนใหญ่ตัวเองก็ไปเลยนะครับ
ทางพันธุ์ตำรวจโทนิรันดิ์ชัยวงผาบรองผู้กำกับการสพเมืองจี้
บอกว่าคดีนี้มีผู้เสียหายอีกหลายคนนะครับ

ค่ะแล้วก็บอกว่าพอเป็นข่าวแบบนี้เนี่ย
มีผู้เสียหายทยอยเข้าไปแจ้งความเรื่อยเลยนะคะ
แล้วก็ผู้เสียหายเยอะมากจากพฤติกรรมของพยาบาลสาวคนนี้

ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือมันไม่มีอะไรได้มาง่ายแบบนี้หรอกนะ
ถ้าเห็นว่าผลตอบแทนมันสูงเกินกว่าที่ควรจะเป็น
ก็ให้สงสัยไว้ก่อนว่าเป็นการหลอกลวง